อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้หญิงคนหนึ่งเกือบจะเสียโฉมนะคุณผู้ชม
คว่างมาใส่ภรรยาคือใส่รถน่ะนะ
แต่ว่าดอกสว่านนั้นเฉียวหน้าไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
โดยตำรวจสายตรวจโรงพักเสม็ดที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะ

หน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยสิบเจ็ดที่หมู่บ้านการเคหะสองชนบุรี

เมื่อสักครู่นี้ก็คือนางสาวพรชนกอายุ ยี่สิบแปด ปี
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือกระจกรถข้างคนขับเนี่ย

ไปดูในรถเจอเหล็กดอกสว่านหนึ่งดอกค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สอบถามจากผู้เสียหายคือนางสาวพรชนกคนเสื้อสีชมพูนี่แหละ

บอกว่าตอนนั้นขับรถกลับจากรับลูก
แล้วก็กำลังจะขับรถเข้าบ้าน

สามีเก่าที่เลิกรากันไปประมาณเก้าเดือนเนี่ย

แล้วสามีใช้เหล็กดอกสว่านคว่างเข้ามาในรถ
ทะลุกระจกด้านหน้าคนขับเลยค่ะ
แต่ว่าโชคดีที่ตัวคุณพรชนกหลบทัน
ก็เลยรอดพ้นจากการถูกเหล็กดอกสว่านเจาะเข้าที่ใบหน้า
เอาฟังเสียงคุณพรชนกหน่อยนะคะ
เป็นแฟนเก่าฮะ เป็นแฟนเก่าค่ะเป็นพ่อของลูกเลิกกันไปประมาณแปดเก้าเดือนแล้ว โอ้โหแล้วเด็กเหล็กดอกสว่านนะมันก็เป็นเกลียว

คว่างแบบนี้ด้วยแรงคว่างทะลุจนกระจกแตกนะคะ

ซึ่งคุณพรชนกเนี่ยนะคะก็ไปที่โรงพักไปแจ้งความดำเนินคดีกับสามีเก่า
ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายและจิตใจ

เพื่อให้ตำรวจออกหมายเรียกสามีเก่า
มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ